ส่วนเรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ร้านอาหารคุณผู้ชม
แล้วผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาจะออกไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำมันอยู่นอกร้านเขาลุกออกไป
สักพักหนึ่งผู้ชายอีกคนนึงลุกเดินตามอยู่คนละฝั่งของร้านเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมไปดูนะ
เขาถูกทำร้ายโดนแทงที่คอไม่ใช่มีดด้วย

นี่เป็นกล้องวงจรปิดในร้านเห็นสองช็อตนะคะ
เมื่อกี้ช็อตที่วิ่งออกไปเห็นไหมลูกศรแดงคือคนก่อเหตุ

ลูกศรเขียวที่ชื่อตูนแล้วก็เป็นผู้เสียหาย

หลังจากนั้นลูกศรแดงค่ะผู้ก่อเหตุเดินตามออกไป
ทีนี้ค่ะสักพักหนึ่งผ่านไป
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามุมข้างนอกมันมีอีกกล้องอีกมุมนึง
จับภาพให้เห็นพฤติกรรมแต่ให้ดูตอนช็อตกลับมาก่อนค่ะ
ตูนวิ่งกลับมาปั๊บวิ่งกลับมามือขวา
กุมคอเต็มไปด้วยเลือดเลยนะ
วิ่งขึ้นมาที่เวทีตรงนี้มาตรงเวที
แล้วเขาไม่ได้ขอเพลงแต่เขาขึ้นมายืนบนเวที
เพื่อที่จะบอกทุกคนว่าผมโดนทำร้ายผมโดนแทงนั่น
ผู้ก่อเหตุเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ร้าน
แถวคูบอลเกือบเกือบห้าทุ่มแล้ว

แล้วกล้องวงจรปิดที่บอกว่าจะให้ดูอีกมุมนึง
คือมุมด้านนอกตอนที่เขาออกไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ
เดี๋ยวดูนะ กล้องวงจรปิดในมุมนี้จะเห็นเลย
อ่าในตูนออกมาแล้วอ่าวซ้าย
แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไปผู้ก่อเหตุเดินตามออกมา

มือเขาน่ะถือที่คีบน้ำแข็งแล้วก็เดินตามไปแบบชิว
ถืออยู่ในมือขวาแล้วสักพักก็เลี้ยวเข้าไป

หลังจากที่เลี้ยวเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
ดูในตูนก็เดินไปแล้วก็เข้าห้องน้ำ
ทีนี้จังหวะนั้นนะคะ คนก่อเหตุน่ะก็เดินตาม
เดินตามไปปั๊บหลังจากนั้นไม่ได้รีบด้วยนะ
เขาหายเข้าไปในห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้น
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกช็อตนึง
หลังจากที่ในตูนโดนแทงคอวิ่งออกมาแล้ว
ดูเหมือนกับเขาใจเย็นมากนะถามว่าคุณตูนโดนอะไรบ้าง
ต้องเย็บสิบแปดเข็มโดนแทงหน้าต้องเย็บอีกแปดเข็ม
เอาเรื่องนี้ไปโพสต์ ผมไม่เข้าใจอะ
เขามาทำผมทำไมเหรอผมไม่เห็นจะรู้จักกับเขาเลย
อ้าว นักข่าวไปหาไปหาคุณตูนเลย
คุณตูนบอกว่าเอาจริงนะผมไม่กล้าออกมาเที่ยวแล้ว
คือก่อนก่อนหน้าน่ะผมมาทานอาหารที่ร้านนี้
ผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝั่งคนที่เขาทำผม
เขานั่งอยู่ตรงจุดไหนยังไงแต่จังหวะที่ผมจะลุกเข้าไปจะไปชิงช่องอะ
ผมโดนตามมาแทงผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เลยรีบวิ่งมาขึ้นมาบนเวทีเลยจะขอความช่วยเหลือนะคะ
ปวดท้องปวดท้องฉี่แหละครับ
เข้าห้องน้ำก็ลุกเดินออกมาก็ตามในคลิปเลย
ไม่เคยเจอหน้ากันไม่รู้จักกันไม่รู้จักกระทั่งชื่อด้วยซ้ำ
กระทำกับเราคือทำทำไมคือเขาแบบเพราะอาวุธที่เขาใช้คือที่ร้านเลย
เขาก็หยิบจากตรงนี้ไป นี่ไงสรุปคือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขามาทำผมทำไมผมก็ไม่รู้จักเขามาก่อน
คุณตูนแจ้งความหรือยังแจ้งแล้วที่สนคณะยาว
แล้วเขาไปได้ข้อมูลมาคนที่ก่อเหตุอายุ สี่สิบสี่ ปี
เขาทำงานเขาพักอยู่แถวคลองสามวา
ไม่รู้ว่าตอนนี้หนีไปไกลแค่ไหนแล้วก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ที่สพสนคณะยาวเนี่ยนะคะ
ตามตัวหน่อยคนก่อเหตุคนนี้นะคะ ครับ แล้วทำเขาทำไมยังไม่รู้ด้วยนะคะเนี่ย